เรื่องนี้เรื่องของการฆ่าแล้วไปอำพรางศพ
ใต้รถแท็กซี่ใต้ท้องรถแท็กซี่เนี่ยนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตเป็นติวเตอร์สอนวิชาคณิตศาสตร์
ถูกยิงที่ศีรษะแล้วก็สภาพศพนี่คือ
เหมือนกับนั่งขัดสมาธิแล้วก็นอนอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยค่ะ
ตอนนี้หลังจากจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้ว
ก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งทางผู้ก่อเหตุก็สารภาพที่ทำไป
เพราะว่าหึงหวงอดีตแฟนแถมยังถูกแฟนใหม่ ของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ของอดีตแฟนด่าด้วยถ้าคำหยาบคาย
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายสุรสิทธิ์จันวงศกุล
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านายนัทวัฒน์เพียรสกุลหรือว่าโบ๊ท
ติวเตอร์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์
แล้วก็นำศพไปยัดอำพรางใต้ท้องรถแท็กซี่นะคะ
ก็เมื่อวานนี้ถูกตำรวจนครบานเตาปูนคุมตัวมาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพบริเวณที่จอดรถริมถนนซอยประชาชื่นสี่
เพราะว่าเขาคุมตัวได้ที่บริเวณถนนริมคลองประปา

แล้วก็จุดตรงนี้ที่ทำแผนเป็นจุดที่นายสุรสิทธิ์นำศพมาซ่อน
อำพรางใต้รถแท็กซี่ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุบอกว่าที่ทำไปทำไปด้วยความโกรธแค้น
ทำไปด้วยความหึงหวงที่อดีตแฟนสาวไปคบหากับผู้ตาย
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็เลยโทรศัพท์ไปเรียกผู้ตาย
ให้ออกมาเคลียร์ปัญหา
แต่ทีนี้ตอนเรียกออกมาเนี่ยมีปากเสียงกัน
มีปากเสียงกันบนรถเลยค่ะ แล้วผู้ตายก็ด่าหยาบคายด้วยนะ ครับ
บอกว่าก็โง่เองนี่เป็นควายเองนี่ที่โดนแย่งแฟน
ทีนี้ก็เลยทำให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ยโมโหค่ะ
ชักอาวุธปืนออกมาเลยนะแล้วยิงจนเสียชีวิต
ตอนจังหวะยิงผู้ตายกำลังเดินลงจากรถเลยนะ
เดินลงจากรถแต่ว่าผู้ก่อเหตุโมโหครับ
ชักปืนออกมายิงใส่ศีรษะเลย
ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าไม่คิดว่าเรื่องมันจะถึงขั้นนี้
ฝากขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย
แล้วก็ที่นำศพมาบริเวณนี้เพราะว่าคุ้นเคยแล้วก็อยู่แถวบ้าน
แต่มีคำคำนึงนะที่ผู้ต้องหาให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับปืน
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเขาเองละกันค่ะ
เพราะเขาด่าเขาว่าผมเขา
ว่ามึงมันโง่เองนะที่โดนแย่งเมียไป เราก็เลยอารมณ์ขึ้นเลย มันด่าผมเป็นควายว่ามึงมันโง่เองที่โดนแย่งเมียไป
ครับ ผู้ชายครับ ใครใครใครพูด แล้วแล้วทำไมถึงต้องมีเอาถุงดำไปคลุมหัวด้วย ไม่ให้เลือดมันเลอะครับ
คุมก่อนแล้วค่อยยิงใช่ไหมครับ ยิงก่อน

ทำไมถึงเลือกมาทิ้งที่นี่ครับ คุ้นเคยเฉย

ยิงเลยไหม

ก็คือยิงเลย ครับ ของตัวเองครับ ยิงบนรถ ปืนนี่เป็นปืนของเราไหม ยิงที่ไหนครับ

รถคันนี้เลยใช่ไหมครับ วันนั้นเราเตรียมปืนไปด้วยเหรอคะ ใช่ครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้เหมือนกัน ครับ คือเราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเตรียมมาเพื่อที่จะฆ่าเขา
ปกติก็พกปืนตลอดอยู่แล้วครับ

ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่า
ตอนที่นัดผู้ตายออกมาเนี่ย

ปลอมตัวเป็นคนที่ต้องการที่จะติวคณิตศาสตร์กับผู้ตายนะครับ
ก็ใช้ช่องทางทางโซเชียลปลอม

ก็พูดคุยกับทางผู้ตาย

แต่ปรากฏว่าพอผู้ตายมาถึงมาเจอ

ยังไงก็ตามก็เคลียร์กันแล้วกัน
ขึ้นมานั่งบนรถด้วยกันเคลียร์กันแต่ว่าไม่ลงตัวนะครับ

ผู้ต้องหาก็เอาถุงดำคลุมหัวของผู้ตาย

เพราะไม่อยากให้เลือดเลอะที่รถฟอร์ดสีแดงของเขา

ก็เลยเอาศพผู้ตายมายัดไว้ใต้รถแท็กซี่นะครับ

ทางด้านพลตำรวจโทษสุทธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยนะคะ
คดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยาก
เพราะว่าผู้ต้องหาเองก็ก่อเหตุแบบเป็นขั้นเป็นตอน
หลังจากนี้เนี่ยตำรวจทราบเรื่องแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทันทีด้วย
เบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุจริงทำไปด้วยความหึงหวง
แล้วปืนอย่างที่เขาบอกว่าปกติผมพกปืนอยู่แล้วคือ
พูดเหมือนกับไม่ได้สะทกสถานอะไรเนี่ยนะคะ
แล้วปืนนี้เป็นปืนมรดกจากพ่อ
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาค่ะคือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ แล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกทันทีนะคะ
ค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันแล้วก็มีอัตราโทษสูงนะคะ นะครับ
ก็เป็นคดีที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับคดีที่เราเพิ่งเล่าให้ฟังกันไปนะครับ